ที่ที่ฉันจะอ่านต่อไปต้องลื้อถอนค่ะคือวัดที่ชนบุรีแห่งหนึ่งนะคะ
ชาวบ้านก็งงพระสงฆ์ก็งงอยู่มันมีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สิบเมตร
คุณผู้ชมขึ้นอยู่ตรงกำแพงรั้วข้างวัดเบอร์เรอเทอร์เลยติดกับสระที่เป็นเขตอภัยธาน
ทุกคนงงว่าเอ้ย มาไงอะ ไม่ได้มีการบอกไม่ได้มีการกล่าวนี่ นี่นี่นี่นี่
โอ้โหขายเต็มเต็มข้อมูลครบถ้วนรูปภาพชัดเจนแต่ติดวัดขนาดนี้จ้า
สิบเมตรสูงตั้งตรงานทุกคนเป็นแบบเนี่ยที่มายืนชี้คือ เธอเธอมายังไงเหรอ
เธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเออชาวบ้านเขาก็บอกว่าไปรื้อเลย
นะไปรื้อออกเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านจะรื้อเองนะ
ที่นี่คือวัดพิบูลสันหธรรมหรือว่าวัดหัวคันทศนะคะ
อยู่ริมถนนที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปฟังเสียงชาวบ้านหน่อยสิ
จะลื้อเองก็ไม่กล้าลื้อ ต้องการผู้รับผิดชอบถ้าไม่มีผู้รับผิดชอบหรือมีใครที่ เป็นตัวแทนของป้ายเนี้ย มาบอกหน่อยว่า ลื้อได้ เดี๋ยวทางวัดจะลื้อเอง มันมาตั้งอยู่ในเขตวัดได้ยังไง จริง
โทรไปได้แล้วเนี่ยเบอร์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยโทรไปบอกเขาเลยว่ามารื้อออกโดยด่วน
ไม่งั้นชาวบ้านจะรื้อเอง
ซึ่งถ้าชาวบ้านรื้อเองเนี่ยแหม น่าจะรื้อเร็วด้วยนะ